คุณผู้ชมครับเรื่องราวของความเชื่อยังมีมานำเสนอ

เรื่องของความเชื่อเรื่องของการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ

เดี๋ยวผมพาไปดูที่จังหวัดนี้
ที่จังหวัดสุรินทร์

เลี้ยงตุ๊กแกเนี่ยเคยนำเสนอไปแล้วว่าเลี้ยงเอาไว้ขาย

แต่ท่านนี้เขาเลี้ยงตุ๊กแกไว้กินเอง
เพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ว่ามันใช้เป็นยาชูกำลังได้จริงหรือเปล่า

เขาบอกว่าชาวบ้านนาโพนะครับ
ในตำบลบ้านแร่อยู่ที่จังหวัดสุรินครับ
เขาช่วยกันเลี้ยงตุ๊กแก่ครับ

เอาไว้ทดสอบดูว่ามันเอาไปปรุงยาแล้วเนี่ย
มันสามารถเป็นยาได้ผลจริงตามที่เป็นข่าวหรือไม่นะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราจิตใจทำด้วยอะไรคุณ

นายโกศลจำเรินบุญหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า

เป็นเจ้าของแล้วก็เป็นผู้ดูแล

ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูในกรงที่เลี้ยงตุ๊กแก่
แต่ละกรงนะครับมีตุ๊กแก่อยู่หลายรุ่นหลายขนาดหลายไซส์
มีความยาวถึงสิบหกแล้วก็

อยู่ในกระบอกไม้ไผ่แออัดยัดเยียดกันแบบนี้

ดิฉันก็ขนลุกเหมือนกันหนาว
เอาก็ดูให้มันมีความน่ารักสิปะโถเอ้ย

เดี๋ยวผมมีให้ดูเอาแต่ว่ากันก่อนเรื่องนี้

เจตนาก็คือเลี้ยงเอาไว้เพื่อทดสอบดู
แล้วตอนนี้นะครับโอ้โหมีเป็นร้อยตัวแล้วนะ
ใหญ่ที่สุดเนี่ยหนักอยู่ประมาณสี่ขีด
ส่วนตัวที่ยาวที่สุดเขาบอกว่า สิบหก นิ้วกว่า

โอ้แต่ละรุ่นแต่ละตัวเนี่ย

สุดยอดมากเขาบอกว่าลองไปกินดูแล้ว
เวลาไปทำงานคุณลุงเขาบอกว่าก็รู้สึกแตกต่างนะ

ยังไม่แน่ใจว่ามันใช่เนี่ยเอามาทำยาปรุง
แล้วก็ได้ผลจริงอย่างที่เป็นข่าวหรือไม่นะครับ
เอาล่ะหลายคนดูตุ๊กแก่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างน้องใบตองเห็นแล้วก็รู้สึกหวาดภาวะหวาดกลัว
เห็นมันแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยลองขอทีมงานดู

ทีมงานเอามาดูหน่อยว่าหน้าตาเวลามันน่ารักก็เป็นยังไง

น้องใบตอง วิ่งวิ่งวิ่ง มันน่ารักไหมล่ะ

หน้าคุณมันจะน่ารักกว่า
รักตรงไหนตุ๊กแก่

ตับแก ไป

ทำหน้าแบ๊วดูดิแลบลิ้นปิ้นตา เรื่องสัตว์อย่างอื่นก็มี

ดิฉันไม่เอาสัตว์น่ากลัวแบบคุณหรอกมันเข้ากับ